ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมยังจำชื่อแชร์ลูกโซ่
มีผู้เสียหายที่เขาบอกเขาตกเป็นเหยื่อ อืม
เขาไปร้องขอความช่วยเหลือไปร้องเรียนทาง
ค่ะ ไปร่วมลงทุนซื้อขายเงินตราต่างประเทศ
สุดท้ายเนี่ยสูญเงินกันไปเนี่ยรวมแล้วก็สองพันกว่าล้านนะฮะ
ใช่ค่ะมูลค่าความเสียหายเยอะมากค่ะ โอ้โหแล้ว
เพื่อให้คนเนี่ยมาลงทุนกับเงินตราต่างประเทศเนี่ย
มันเหมือนกับว่ามันไม่ได้มีการลงทุนจริง เอาเงินเข้ามาแล้วก็หมุนไปเรื่อย
ใช่ค่ะก็คือเหมือนกับชวนให้มาเทรดเงิน อืม
เปลี่ยนกับสกุลเงินต่างประเทศเหมือนกับเป็นคู่สกุลเงินกันอย่างนี้ค่ะ
ครับ แต่พอความเป็นจริงก็คือรับเงินประชาชนมาแต่ไม่เทรด
หรือเทรดไม่หมด ก็คือหมุนเงินไปเรื่อย ครับ
รับเงินจากคนใหม่ไปจ่ายคนเก่าวนไปมันก็เลยเข้าข่ายเป็นลักษณะของแชร์ลูกโซ่
ฐานหลอกลงทุนแชร์ลูกโซ่ซื้อขายเงินตราต่างประเทศ
เสียหายไปสองพันกว่าล้าน ที่ท่านเห็นนี่คือคุณพิงกี้
สาวิกาชัยเดช เป็นดาราสาวเป็นนางเอกชื่อดัง
ซึ่งมีชื่อเป็นหนึ่งในสิบเก้าของผู้ที่ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีด้วย ค่ะ
ที่สำคัญก็คือพี่ชายของคุณพิงกี้
นายสรายุทธชัยเดชนะปัจจุบันนี้เขาเปลี่ยนชื่อนะ
และวันนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ทางอัยการ พนักงานอัยการได้ยื่นฟ้องนะครับ
ทั้งหมดสิบเก้าคนรวมคุณพิงกี้ด้วยเนี่ยในความผิดเกี่ยวกับเรื่องการ ทุจริต

นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ
แล้วก็ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
และร่วมกันช่อกงข้อหาตามนี้เลยนะส่งฟ้องต่อสาร
ในคำฟ้องก็ระบุพฤติการของ จำเลยรวมทั้งสิบเก้าคนเอาไว้เนี่ยนะฮะ
ว่ามีเจตนาทุจริตหลอกลวงโดยการ ให้มาลงทุนผ่านระบบเว็บไซต์
ของแชร์ฟอเล็กซ์ ผ่านระบบเฟซบุ๊ก
ชักชวนประชาชนให้เอาเงินมาร่วมลงทุน
อ้างว่าจะเอาเงินไปลงทุนซื้อขายเทรดแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ
จำเลยทั้งสิบเก้าอันนี้ตามคำฟ้องนะครับ
ระบุว่าได้อาศัยโอกาสจากการมีชื่อเสียงความน่าเชื่อถือของจำเลยทั้ง สิบเก้า
ที่เป็นดารานักแสดงนักร้องบุคคลในวงการบันเทิง
บุคคลในวงการชั้นสูงหรือไฮโซ
รวมถึงบุคคลที่มีชื่อเสียงในประเทศ
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับจำเลยทั้งสิบเก้าในลักษณะแบ่งหน้าที่กันทำ
และโดยการหลอกลวงดังกล่าวทำให้ประชาชนผู้เสียหายหลงเชื่อถูกหลอกลวง
โดยได้ไปโดยเอาทรัพย์สินเป็นเงินรวมไปทั้งหมดเนี่ย

มีผู้เสียหาย เก้าพันแปดร้อยยี่สิบสี่ คน
สารประทับรับฟ้องนะครับ
รับคดีไว้พิจารณา

คำให้การจำเลยทุกคน

ให้การปฏิเสธขอต่อสู้คดี ศาลจึงนัด คู่ความให้มาตรวจพยานหลักฐาน
กันยายนนี้เวลาเก้านาฬิกา แต่ ระหว่างนี้ก่อนจะถึงยี่สิบหกกันยายนเนี่ย
ซึ่งจำเลยได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว ก็คือขอประกันตัวเนี่ยนะฮะ
สารท่านพิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาและพฤติการแห่งคดีแล้ว
เห็นว่าข้อหามีอัตราโทษสูงค่าเสียหายตามฟ้องมีจำนวนมาก
แล้วก็มีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าถ้าอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
อาจจะมีการหลบหนีจึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
นี่นะฮะ ทั้งหมดนะครับรวมทั้งคุณพิงกี้สาวิกา
รู้สึกจะมีคุณแม่วันนี้ด้วย นะฮะ ก็เลยต้องถูกส่งไปคุมขัง ค่ะ
ไว้ที่ เรือนจำ เดี๋ยวต้องรอดูว่าระหว่างนี้เนี่ย
จะได้รับการประกันตัวชั่วคราวหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ณวันนี้ศาลท่านไม่ให้ประกันตัวชั่วคราว
ใช่ค่ะ คือคดีนี้เรื่องใหญ่สำคัญก็คือทางปปงต้องไปตรวจสอบเส้นทางการเงินว่ามีใครเกี่ยวข้องในส่วนไหนยังไงบ้าง
หลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายดำเนินคดีแล้วก็ต้องยึดทรัพย์
ขายท่อตลาดแล้วก็เอาเงินไปแบ่งให้กับผู้เสียหาย
ซึ่งไม่รู้ว่าผู้เสียหายจะได้เงินคืนกันหรือเปล่า
เพียงพอหรือเปล่าเพราะมัน สองพัน กว่าล้าน

ค่าความเสียหาย สองพัน กว่าล้าน
ก็ต้องยึดทรัพย์ของคนที่ก่อเหตุมาขาย
แล้วก็เอาเงินที่ได้ไปเฉลี่ยคืนผู้เสียหาย
เมื่อคดีไปถึงที่สุดนะนะยึดทรัพย์มาเฉลี่ยคืน

ส่วนเรื่องงานแสดงต่างทีมข่าวบันเทิงเราก็พยายามสอบถามไปนะฮะ
ก็ทางผู้จัดการของคุณพิงกี้บอกว่าก็กำลังดำเนินการอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าตอนนี้ก็รับงานแสดงไว้หลายเรื่องอยู่เหมือนกัน